เหตุการณ์วัยรุ่นเลือดร้อนเจ็ดรุมหนึ่งโอ้โหกระทืบเลือดอาบเลย
สลบคาสนามกีฬาเหตุการณ์มันเกิดจากเรื่องของความซับซ้อน
ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของทั้งสองฝ่าย ดูเลือดสิคะ

เห็นไหมดูสภาพแบบนี้แม่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องอีกฝ่ายอย่างถึงที่สุดเลย
ค่ะฉันไม่ยอมให้ลูกฉันเจ็บแบบนี้ เออ ไม่ให้เจ็บฟรีแน่นอน
นี่คือสภาพนักเรียนชายชั้นมหกโรงเรียนชื่อดังที่ตรังครับนะฮะ
เขาไปถูกนักเรียนชั้นมห้าต่างโรงเรียนกันเจ็ดคน
เอาพวกมารุมทำร้ายเตะต่อยกระทืบเอาเหล็กขูดชาร์ปตีข่มขู่ต่างนานา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณหลังสระว่ายน้ำของสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง
บาดเจ็บเลือดอาบนะก่อนถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุบังคับให้ไปขอโทษแม่ของนักเรียนชั้นม ห้าคนหนึ่งที่บ้าน
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุประมาณสิบคนพาไปแล้วไปยืนคุมเชิงถ่ายคลิปด้วย นะฮะ
ที่เพื่อนของนักเรียนชั้นมหกคนนี้จะช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
บอกว่าโอ้โหกระดูกที่จมูกหักเลยคุณผู้ชมโดนต่อยไปเยอะ
แม่พ่อแม่ของน้องคนนี้เอาเรื่องนี้มาร้องกับสื่อบอกว่าดูสิ
ดูสภาพลูกสิ และเป็นอย่างนี้ต้องหลายจุดเลือดออกจมูกก็หักนะฮะ
น้องที่โดนทำร้ายบอกแบบนี้สาเหตุที่เขาโดนเพราะเหมือนตัวเขาเนี่ย
ไปพูดให้นางสาวแอนนักเรียนชั้น อ่าเป็นนักศึกษาปีที่สอง
ซึ่งเป็นพี่สาวของนักเรียนคู่อริที่มาทำร้ายเขาเนี่ยมห้าเนี่ย
เหมือนแบบไปเสียหายกับเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเชิงชู้สาวกัน
อะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งจริงแล้วก็มีการขอโทษขอโพย
และยอมรับผิดกับแอนไปแล้วแต่น้องชายของแอนเนี่ยไม่พอใจ
นะฮะไม่พอใจก็เลยเอาพวกเนี่ยมามาเคลียร์กัน
เคลียร์ไปเคลียร์มาโดนรุมกระทืบและโดนแบบนั้นอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้
มีคนกระโจนเข้ามาต่อยผมรัวๆเลยครับ ต่อยที่ ต่อยที่หน้าครับ
ต่อยที่จมูกครับ ต่อยที่จมูกซ้ำไปซ้ำไป ต่อยซ้ำๆ
ซ้ำๆกันหลายคนครับ ต่อยกันแล้วก็นั่งหัวเราะกันครับ
เลือดกำเดาไหลครับไหลออกปากทั้งสองไหลออกปาก
ไหลจากจมูกลงมาที่ปากครับไหลทั้งสองข้างเลยครับ
เต็มเสื้อ เต็มเสื้อ เสื้อเสื้อเต็มหมดเลยครับ
เลือดเต็มหมดเลยเต็มถุงเท้าเต็มหมดเลยครับ โดยสรุปนะฮะ
มหกที่โดนทำร้ายเหมือนไปมีความสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ปีสองแล้วแล้วเอาความสัมพันธ์ที่เขามีเนี่ย
ไปพูดให้คนอื่นฟังแล้วน้องชายของผู้หญิงคนนั้นเขาไม่พอใจ
ที่เด็กมหกคนนี้ไปพูดก็เลยเอาเพื่อนมารุมทำร้าย
เหมือนแก้แค้นแทนพี่สาวนะเหตุการณ์สาเหตุมันก็คือประมาณนี้
แต่เขามีการขอโทษขอโพยกันไปแล้วแต่ฝ่ายน้องเนี่ยไม่ยอมนะฮะ
ด้านแม่ของน้องที่โดนทำร้ายบอกแบบนี้ว่าไปแจ้งความแล้วนะฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น
แล้วก็อยากจะให้คดีนี้มันเป็นคดีตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่าง
และแล้วก็อยากจะให้ตำรวจเอาผิดกับกลุ่มที่มาทำลูกเขาเนี่ย
อย่างถึงที่สุดด้วยนะทางคดีครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ผลตรวจร่างกายของคนที่โดนทำร้ายก่อนที่จะเรียกกลุ่มวัยรุ่นทั้งเจ็ดคนนั้น
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ